อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง
อาศัยอยู่ในหอพักลักษณะแบบนี้นี่แหละนะคะ
ทีนี้เวลามีเพื่อนอยู่ด้วยบางทีเพื่อนออกไปเที่ยวข้างนอก

เพราะเดี๋ยวเข้ามาจะเข้าลำบาก
หาวิธีการล็อกห้องดีกว่าเถอะนะคะ
เพราะว่าที่อุดรธานีมีคนร้ายเขาเดินไปตามห้องต่างนะคะ

เปิดประตูเข้าไปเป็นผู้หญิงพอดี
เขาพยายามเข้าไปข่มขืน
แต่ผู้เสียหายดิ้นต่อสู้
วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือได้
และผู้ชายคนนี้ก็ถูกจับกลุ่มได้โดยเร็วด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีสอบปากคำนายมนตรีโพนกูลโพนกุล
อยู่ที่บ้านเก่าจานตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

เพราะว่าก่อนหน้านี้ในคืนวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีนักศึกษาสาวอายุสิบเก้าปี
ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอุดรธานี
เขาเข้าแจ้งความบอกว่าขณะที่ตัวเองนอนหลับอยู่ในหอพัก
ไม่ได้ล็อกประตูเพราะเพื่อนเนี่ยบอกว่าจะไปเที่ยว
เพื่อนร่วมห้องเป็นผู้หญิงบอกว่าจะไปเที่ยว
ไม่ต้องล็อกหรอกกลับมาจะได้เข้าห้องสะดวก
จากนั้นมีคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะเข้ามา
ตอนแรกเข้ามาขโมยโทรศัพท์ในห้องนอนก่อนนะคะ
แต่หลังจากนั้นเห็นเธอเป็นผู้หญิงนอนอยู่คนเดียวใน
ก็เลยปลุกปล้ำหวังจะข่มขืน
แต่ผู้เสียหายร้องให้คนช่วยฮึดสู้ด้วยการกัดที่ฝ่ามือ
และแถมถีบคนร้ายที่หน้าหน้าหงายเลยคนร้าย
หลังจากนั้นได้จังหวะนี้ค่ะรีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ
ส่วนคนร้ายก็พยายามวิ่งหนีเหมือนกัน
ตำรวจมีหลักฐานสำคัญเหมือนเดิมค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในหอพักนี่แหละ
จนไปทราบชื่อว่าผู้ชายคนนี้ชื่อนายมนตรี

ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งนะ
ข้อหารักทรัพย์ก็มีเสพยาบ้าก็มีดมสารระเหยก็มี
ทีนี้พ้นโทษออกมากลับมาก่อเหตุอีกหลายครั้งเหมือนเดิม
โดยคืนเกิดเหตุย่องไปขโมยโทรศัพท์มือถือ
แต่เห็นผู้ตายนอนหลับอยู่สวมกางเกงขาสั้นด้วย
เกิดอารมณ์ทางเพศบอกแบบนี้ก็เลยอยากจะข่มขืนนะคะ
แต่ผู้เสียหายเกิดขัดขืนถูกถีบที่หน้า
ตัวเองวิ่งหนีเหมือนกันโดยเอาโทรศัพท์มือถือไปขายแล้วนะ
เอาเงินไปซื้อกาวมาดมก่อนจะมาถูกจับกลุ่ม
ตำรวจจะต้องดำเนินคดีค่ะ